จักรยานยนต์ทางเรียบมาราทอนสุดโหดเลยนะครับ
ก็ขี่กันวางแผนแบบไม่พักนะครับ
ใครขี่ได้ยาวนานสุดก็แน่นอนครับ
เป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยครับ
ต้องวางแผนกันพอสมควรในทุกเรื่องครับ
เป็นงานละเอียดครับที่ต้องทำงานเป็นทีม
ผลงานดีที่สุดก็คืออันดับเจ็ดจากทั้งหมดหกสิบสองทีม
ที่เข้าแข่งขันโดยสองนักแข่งดาวรุ่งของไทย
ประกอบไปด้วยวริสทองนพคุณแล้วก็ปิยวัฒน์ประทุมยศนะครับ

เนื่องจากเป็นปีแรกที่ใช้นักแข่งดาวรุ่ง
แล้วก็ทีมงานช่างเทคนิคคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเช่นเดิมครับ
โดยสองนักบิดนะครับอนุภาพซามูลแล้วก็พีรพงศ์บุญเลิศ

ด้วยเวลารวมสี่ชั่วโมงหนึ่งนาทีสี่สิบสี่จุดหกสี่ห้าวินาที
ก็เป็นแชมป์สมัยที่สองติดต่อกันครับ

เพื่อเป็นการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีตลอดจน
เพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง
โดยจะประเดิมแข่งขันวันแรกสี่สิงหาคมนี้นะครับ

ก็คือสุโขทัยพิศนุโลกเพชรบูรณ์ตากแล้วก็อุตรดิษฐ์นะครับ
เสน่ห์ภาคเหนือตอนล่างสวรรค์ภาคกลางตอนบนนะครับ
นี่คือกิจกรรมที่เรานำมาฝากกันครับ